ทีนี้ต้องบอกว่าไม่มีเลขไหนดังไปกว่าสามเลขนี้พี่อุ๋ย

ซีเซียมคนถามมาเยอะมากว่าตกลงซีเซียมนี่ยังไง

ต้องระแวงไหมต้องระวังไหมตกลงคืออะไรกันแน่อืม
วันที่ผ่านมาเนี่ยคือหลายคนก็อยู่กันไม่สุขอะค่ะเอางี้ดีกว่า
หรือว่าสารกำมันตรังสีเนี่ยมันหายไปจากโรงงาน
แล้วไม่รู้ไปไหนแล้วมันจะไปโดนใครอะไรยังไงบ้าง

ถามว่ามันเอาไว้ทำอะไรมันเป็นเครื่องมือวัดระดับขี้เท่าในไซโลไซโลก็คือถังเก็บพวก ของใหญ่
ใช่อันนี้เป็นไซโลโรงไฟฟ้าพลังไอน้ำ
ตั้งแต่สิบมีนาคม แล้วเขาตั้งรางวัลถ้าใครเจอเนี่ยให้หนึ่งแสนบาท

ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าหายสิบมีนาใช่ไหมคะ
แต่จริงพอไปเค้นถามจริงหายตั้งแต่ยี่สิบสามกุมภาแล้วพี่อุ๋ย

เป็นเดือนเลยแล้วเพิ่งมาแจ้งความวันที่สิบอะ
แล้วมันเป็นก้อนยังไงมันจะอัดไว้ในท่อกลมใช่ไหม
ใช่คือลักษณะเนี่ยนะคะมันจะเป็นท่อเหล็กกลมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณห้านิ้วยาวแปดนิ้ว
หนัก ยี่สิบห้า กิโลกรัมหน้าตาแบบนี้ค่ะ

ไม่ใช่ว่าจะหิ้วไปไหนมาไหนได้ง่ายนะยี่สิบห้ากิโล

มันอัดอยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีใครแล้วไม่รู้มันคืออะไร
บดไปแตกไปบีบแล้วมันแตกขึ้นมานี่ยุ่งนะ
เพราะว่าถ้ามันระเหยออกมาเนี่ยมันมีโอกาสเป็นอันตรายได้เยอะ
นเปื้อนในน้ำในดินในอากาศในอาหารอะไรอย่างนี้ค่ะ

เมื่อวานนี้เจอแล้วนะคะ
คือสิบเก้ามีนาคมเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็พยายามไปตรวจพวกโรงหลอมโรง
ทำลายเหล็กต่างในหลายพื้นที่อะ
เขาบอกมันมีการไปเจอสารปนเปื้อน
แต่ยังไม่แน่ใจว่าใช่ซีเซียมไหมที่โรงหลอมที่บอกว่าใหญ่มากเลยที่ปราจีนบุรี
ก็เลยให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจสอบดู
จุดที่เจอเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นฝุ่นแดงในโลหะที่หลอมละลาย
แต่มีอยู่ถุงนึงเอาไปวางด้านหลังโรงงาน
พอไปตรวจสอบห่างจากจุดที่พบการปนเปื้อนประมาณสิบเมตรก็ไม่เจอแล้ว
แต่ทีนี้เขาบอกว่าที่ไปเจอจริงเนี่ยคือ
พอให้ทางศูนย์กำลังตรังศรีปรมนูเข้าไปตรวจนะคะ
ผู้เชี่ยวชาญเขาไปตรวจปรากฏว่าไปเจอเป็นซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดจริง
อยู่ในสภาพที่ถูกอัดเป็นก้อนเหล็กสี่เหลี่ยมซ้อนกันหลายชั้น
เตรียมจะเข้าโรงหลอมรอบเย็น
คือตอนแรกผู้ว่าราชการจังหวัดถึงขั้นไปตรวจเอง
ที่โรงหลอมเหล็กแห่งหนึ่งที่กบินบุรี
ตอนเช้ายังไม่เจอแต่ว่าตอนเย็นเจ้าหน้าที่เขาตรวจเนี่ย
เขายืนยันว่าเจอท่าน ใช่จริง

มันถูกบีบอัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมซ้อนกันอยู่
คือเตรียมจะเอาเข้าโรงหลอมในรอบเย็นพี่อุ๋ย

ได้เป็นก้อนแท่งแล้วเป็นสี่เหลี่ยม

เขาก็เอ้าแล้วบีบอัดไปอย่างนี้มันอะไรรั่วบ้างไหมอะ

เพราะคนอยากรู้ว่าแล้วตกลงมันอันตรายไหม

เขาร่วมกันแถลงข่าวโต๊ะใหญ่แบบนี้

ไม่พบการปนเปื้อนซีเซียม หนึ่งสามเจ็ด
คุณภาพอากาศและน้ำบริเวณโดยรอบ
ระดับรังสีอยู่ในระดับที่ปกติ
ก็คือปริมาณรังสีที่มีอยู่ตามธรรมชาติ
ส่วนการปนเปื้อนซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดในฝุ่นแดง

ที่มีการปะปนซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเข้าไปในกระบวนการหลอมโลหะ
พอวัสดุกำมันตรังสีเข้าไปในกระบวนการหลอม
ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดก็ถูกหลอมและระเหยกลายเป็นไอ

ซึ่งจะมีระบบการกรองของเสียจากกระบวนการผลิต
และเป็นการทำงานในระบบปิดทั้งหมด
ทำให้ซีเซียม หนึ่งสามเจ็ด ไปปนเปื้อนกับฝุ่นโลหะที่ได้จากกระบวนการหลอม ซึ่งอย่างที่บอกว่ามีระบบการกรองเพื่อป้องกันไม่ให้ฟุ้งกระจายออกสู่สิ่งแวดล้อม แล้วก็ถูกจัดเก็บควบคุมอยู่ในระ
ปิดทั้งหมด เพราะฉะนั้น ฝุ่นโลหะปนเปื้อนถูกระงับการเคลื่อนย้าย
และจำกัดไม่ให้ออกนอกบริเวณโรงงาน
คือตอนนี้มันมีสามอย่างก็คือ
ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดที่ หายไปจากโรงงาน ไฟฟ้าไอน้ำ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ อืม ครับ

ซีเซียมที่สองคือที่ไปเจอว่ามันไปอัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยม

หลอมรอบเย็นอะอ่าอันนั้นคือซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดที่ที่เจอที่สอง
และอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องฝุ่นแดงที่คนพูดถึงกันเยอะว่าโอ๊ยป่านี้มันไปถึงไหนอะไรยังไงแล้ว
ซึ่งอันนี้ทางสำนักงานปรมนูเพื่อสันติเขาบอกว่า
คือมันเกิดจากการที่ในโรงหลอมเนี่ยมันมีบางอันที่ไปปนเปื้อนซีเซียม
แล้วพอหลอมปุ๊บมันเลยกลายเป็นไอแล้วไปปนกับฝุ่นที่มันแบบหลอมเหล็กในนั้น
มันก็เลยเหมือนกับว่าตรวจเจอสาร
แต่ว่าทุกอย่างอยู่ในระบบปิดมีระบบกรอง
ปนเปื้อนออกไปข้างนอกโรงงานแน่นอน
คำถามคือสามซีเซียมที่พูดถึงทั้งหมดนี้ใช่อันเดียวกันไหม

เขาบอกยังไม่แน่ชัดว่าใช่อันเดียวกันไหม
แล้วยืนยันได้ใช่ไหม
ว่ามันจะไม่เป็นอันตรายจริง

ในเมื่อยังยืนยันไม่ได้ว่าที่เจอเตรียมจะหลอม
ที่โดนบีบอัดไปแล้วกับที่หายจากโรงงาน

ก็เลยตอบไม่ได้ว่าแล้วอันที่เจอในในเตาหลอมไปแล้ว

เขาก็บอกว่าโอเคตอนนี้มันอยู่แต่ในพื้นที่โรงงาน

แปลว่าไอ้อันที่หายไปก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ส่วนอันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นซีเซียมที่มาจากที่อื่น
เพราะเอาจริงไอสารกำลังตรังสีซีเซียนต่าง

มันใช้ได้ในหลายโรงงานในหลายหน้าที่เหมือนกัน

มันหายไปได้ยังไง ใครเอาออกไป แล้วมีแค่อันสองอันนี้จริงเหรอนี่ไงคะ เออ
นี่ไงคนก็เลยเริ่มสงสัยกันแล้วเพราะว่าเอาจริง
ตอนแรกคนก็ไม่รู้หรอกมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเคมีนี่พี่อุ๋ย
ชาวบ้านคนทั่วไปจะต้องมานั่งรู้ไหมว่ามันต้องมีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดในโรงงานนั่นโรงงานนี้

ทีนี้เบื้องต้นสำนักงานปรมนูเพื่อสันติเขาก็เลยมีการตรวจวัด
การเปลือเปื้อนทางรังสีนอกร่างกายของผู้ปฏิบัติงานในโรงงาน
ที่เขาไปเจอไอ้สารปนเปื้อนซีเซียมนี่ก่อน
คน มีคนไทย สิบ คน ต่างด้าวอีก หกสิบ คน
ผลเนี่ยไม่พบการเปลือเปื้อนของซีเซียมหนึ่งสามเจ็ด
ก็เลยสรุปได้ว่าฝุ่นโลหะปนเปื้อนซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดนั้นอยู่ในพื้นที่จำกัด
ไม่แพร่กระจาย ไม่กระทบต่อสุขภาพประชาชนในพื้นที่โดยรอบและบริเวณใกล้เคียง
ส่วนคำถามที่พี่อุ๋ยถามเมื่อกี้นี้เลยว่าแล้วหายไปได้ยังไงล่ะท่าน
ใครเอาออกไปอ๋อมันมันใช่ของที่จะออกไปขายกันเหรอ
อันนี้ ไง ระบบ มาตรการรักษาความปลอดภัยดูแล
คือหลายคน หลายคนตั้งคำถามนี้ว่า เอาออกไปได้ยังไงขโมยไปเหรอ
เอาไปขายเหรอหรือเอาไปทำอะไรมันหายไปได้ยังไง
เรื่องนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรปราจีนบุรีให้น้ำหนักไปที่ประเด็นว่า
คนในนี่แหละที่เป็นคนเอาออกไป

ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องสิบปาก
และเตรียมจะแจ้งเอาผิดโรงไฟฟ้าพลังไอน้ำ
ฐานความผิดตามพระราชบัญญัติพลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันติปี สองห้า
ฐานอุปกรณ์บรรจุสารกำมันตภาพรังสีหาย
แล้วไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบในทันที
เพราะหายตั้งแต่ยี่สิบสามกุมภามาแจ้งเอานู่นสิบมีนา
ด้านสาธารณสุขปราจีนบุรีก็บอกนะคะว่า
ตรวจสุขภาพตรวจเลือดผู้เกี่ยวข้องในโรงหลอมแล้วก็ไม่เจอความผิดปกติ
ตรวจสอบการตรวจสุขภาพย้อนหลังก็ยังไม่เจอความผิดปกติ
แต่สิ่งหนึ่งที่สาธารณสุขจะดำเนินการเพิ่ม
ก็คือวางระยะในการตรวจสุขภาพผู้เกี่ยวข้อง
โรงไฟฟ้าโรงหลอม หก เดือน หนึ่ง ปี
ในระยะนี้ว่ามันจะเกิดอะไรยังไงขึ้นไหม
ด้านนายกเองก็กล่าวถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะคะว่าก็ตามข่าวอยู่
หน่วยงานที่รับผิดชอบก็กำลังติดตามตรวจสอบอยู่เหมือนกัน
เพราะก็เป็นหน้าที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว
แต่จะให้นายกไปตามเองทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ใช่
นายกก็มีหน้าที่หลายอย่างเหมือนกันก็ให้ผู้เชี่ยวชาญก็ทำไป

แต่ทีนี้ชาวบ้านต่อให้ได้ยินแบบนี้เขาก็หวั่นใจพี่อุ๋ย
คำว่ากำมันตรังสีเนี่ยบางคนดูซีลงซีรีส์ฝรั่งเชอร์โนบิล

ชาวบ้านบอกบ้านอยู่ห่างจากโรงงานหลอมเหล็กเนี่ยสองร้อยเมตรกลัวมาก
ไม่รู้หายใจเอาอะไรเข้าไปแล้วบ้างหรือยังเพราะบ้านอยู่ใต้ลม

ผมกลัวว่าสารมันจะรั่วไหลออกมา

ผมจะไปรู้ได้ไงว่ามันเข้าร่างกายไปแล้วหรือยัง
ขาด อือฮึ ก่อนหน้า ก็ไป

ทำให้เนื้อเน่าเสียแล้วแบบว่ามันทำให้เดือดร้อนคนอื่นด้วยครับพี่
แล้วพวกชาวบ้านตะสูตะสาก็ไม่รู้เรื่องนะครับ
มันน่ากลัวมากอะพี่ อ่าท่านผู้ชมครับดู